สาเหตุก็คือเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดัง
คุณผู้ชมฟังแบบนี้แล้วอาจจะนึกในใจว่าอีกแล้วเหรอ

คือเพื่อนบ้านเนี่ยเปิดเพลงเสียงดัง
คนที่ก่อเหตุเขาบอกว่าเคยไปเตือนแล้วเคยไปบอกแล้ว
แต่ไปเตือนทีไรเหมือนกับถูกด่ากลับมาทุกที
ก็เลยชักปืนยิงใส่เพื่อนบ้านจนได้รับบาดเจ็บ

นี่ค่ะคือคนที่ก่อเหตุเป็นตำรวจนะคะ

นี่ค่ะแล้วคนที่เจ็บเนี่ยก็คือเพื่อนบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ
ตำรวจสพกระสังไปตรวจสอบนะคะ
นายรมร่าเริงยิ่งอายุห้าสิบสองปีที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนพกสั้นที่ขาซ้ายและราวนมซ้ายสองนัดนะคะ
เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาล
คนก่อเหตุคือดาบตำรวจชัยยงแจ่มรุ่งโรศอายุห้าสิบสามปี
ก็เป็นตำรวจสพกระสังนี่แหละ
ตำรวจสพกระสังมาตรวจสอบคนก่อเหตุก็เป็นดาบตำรวจสพกระสัง
แต่เขาหนีไปแล้วก็มามอบตัวตอนเย็นค่ะ
นายชัยยาแจ่มรุ่งโรศอายุหกสิบปีพี่ชายของดาบตำรวจชัยยงคนก่อเหตุนะคะ
เล่าว่าที่บ้านของน้องชายอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านของคนเจ็บ
ทะเลาะกันประจำเพราะคนเจ็บเปิดเพลงเสียงดังตลอดเลย
ตัวน้องชายมีหน้าที่เป็นตำรวจสายตรวจประจำตำบล
ก็ไปบอกว่าลดเสียงหน่อยลดเสียงหน่อยแต่เพื่อนบ้านคนนี้ก็ไม่ยอม
แถมยังยั่วยุเปิดเพลงดังขึ้นไปอีก
บอกให้เบาเพลงหน่อยกลับเปิดดังเบาอีกหน่อย
เปิดดังขึ้นอย่างนี้ค่ะเหมือนเป็นการยั่วยุ
แล้วก็พูดท้าทายกันมาตลอดครั้งนี้โอ้โหเลยโดนยิงเลยนะคะ
กลับมาถึงบ้านก็เปิดเปิดเครื่องเสียงเสียงดัง แล้วก็ทีนี้ก็ไปห้ามออกมาห้ามบอก อย่าเปิดดังอะไรเงี้ย ทีนี้ทางนู้นเขาไม่พอใจก็มาท้าทาย มาเรียกไปต่อยกัน ครับ ครับ อืม ส่วนทางฝั่งของคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับทางพี่สะพ้ายพี่สะพ้ายคนเจ็บบอกว่า
บ้านของคนเจ็บเนี่ยเขาเปิดเป็นอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ให้กับลูกชาย
เวลาซ่อมรถลูกชายเจ้าของบ้านชอบเปิดเพลงฟังไปด้วย
ก็เคยมีปัญหาทะเลาะกันมาหลายรอบจริงนั่นแหละ
ก่อนเกิดเหตุดาบตำรวจชายงเดินมายิงปืนขู่เลย
แล้วกระสุนไปโดนที่ประตูบ้านด้วยความตกใจเขาก็พากันวิ่งหนี
ตัวคนเจ็บเดินไปห้ามแล้วก็บอกว่าให้พูดกันดีได้ไหม
ไม่ต้องใช้ปืนแต่พอพูดจบปุ๊บ
ดาบตำรวจชัยยงยิงใส่ปั๊บยิงใส่ไปสองนัดนะคะ
แล้วก็เกิดการชกต่อยกันอย่างที่เห็นในคลิปคือที่เห็นในคลิปคือยิงกันไปแล้วนะคะ นี่นะคะ คือพี่สะใภ้คน ครับ
คนตายเว้ยกูจะฆ่าแม่งหมดทั้งโคตรมีกระแต้วเดี๋ยวกูจะฆ่ามึงด้วยที่ที่มันมีเคยมีเรื่องกับฉันไง จ้ะ เคยเรื่องก็เขาว่าฉันเก็บลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเขาได้ไม่แบ่งเขา
เก็บได้ที่ไหนฉันไม่ได้เก็บลงมานานแล้วไงมันก็คูอีกจะฆ่าฉันอีกนี่
ทางฝั่งภรรยาของคนเจ็บค่ะนางสุเพียบร่าเริงยิ่ง
พร้อมด้วยลูกสาวนะคะลูกสาวอายุ๑๗
บอกว่าตอนนี้คนเจ็บอาการปลอดภัยแล้ว
ก็อยากจะให้ตำรวจคัดค้านการประกันตัวผู้ก่อเหตุเพราะกลัวจะไม่ปลอดภัย
แล้วก็อยากจะให้ตั้งชุดพนักงานสอบสวนนอกพื้นที่เข้ามาทำคดี
เพราะว่าตัวคนก่อเหตุก็เป็นตำรวจโรงพักในพื้นที่นี่แหละเขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไม่อยากให้ตำรวจสภ.กระสังมาทำคดีอยากให้ตำรวจภาคสามหรือตำรวจแห่งชาติมาทำคดีแทนค่ะเพราะว่าเผื่อเขาจะช่วยกันฝั่งนั้น
ทางผู้กำกับสภ.กระสังพันตำรวจเอกวิษณุอาภรณ์พงศ์ก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่าตอนนี้ดาบตำรวจชัยยงคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
ยังถูกควบคุมตัวอยู่ที่สภ.กระสัง รอส่งฟ้องศาลในวันพรุ่งนี้เบื้องต้นคัดค้านการประกันตัว ครับ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลนะคะว่าท่านจะให้ประกันตัวหรือเปล่ายืนยันว่าให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแน่นอนค่ะ